ผู้ชายคนนี้เข้าไปในปั๊มตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางฮะ
ตีห้ากว่าวงจรปิดจับภาพได้

เขาขี่มอเตอร์ไซค์มานั่นคือคนก่อเหตุ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดในปั๊ม
จอดเสร็จแล้วก็เดินวนไปเวียนมา
นอนอยู่ริมสระในปั๊มแห่งนี้บ้าง
เดินขอบสระบ้างสักพักหนึ่งจู่ครับทำท่าทางเหมือนกับยืนรำ
รำแบบรำอ่อนช้อยอย่างเงี้ย อุ้ยเหรอคะ
ขึ้นไปยืนตรงขอบสระและอาจถกเสื้อขึ้นแล้วเห็นไหมซองดำตรงเอวคล้ายเหมือนกับว่า
จะมีทำท่าทำทางเหมือนคนรำด้วยอุ้ยสารพัดเลยครับ
แล้วเขายืนเต็ดเตรอยู่แบบนี้
จะเติมน้ำมันก็ไม่เติมนะ เหมือน ยืนรอใครมองหาใครเดินไปเดิน มาเนาะ
หรือว่าจะมาออกกำลังกายเพราะมียืดเส้นยืดสายยืดแข้งเหยียดขาด้วย

สักพักหนึ่งเดินไปแถวรถมีรถจอดที่ปั๊มไง
พยายามจะเปิดรถก็เปิดไม่ได้

เขาใช้วิธีการคือไปเอื้อมหยิบถังแกลลอนซึ่งอยู่ท้ายรถกระบะคันหนึ่ง
เขาก็เอาแกลลอนนั้นถือไป
นี่ เห็นไหมพยายามเปิดรถอ๋อเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เปิดรถแน่ นี่หกโมงสิบสี่แล้วนะเช้าแล้วนะฮะ

เขาก็กลับมาคล่อมมอเตอร์ไซค์ของเขาแล้วก็ขี่ออกไป

ก็จะมีภาพที่เขา ขี่รถมอเตอร์ไซค์
พร้อมกับถังแกลลอนสีน้ำเงินเป็นถังแบบเอาไว้ใส่น้ำมัน
นึกออกค่ะ เอาออกไปด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนพระราม
ในพื้นที่ตัวเมืองสมุทรสงครามครับ

หลังจากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปเฉยเลยครับ
นี่คือพฤติกรรมเบื้องต้นของผู้ชายคนนี้

แล้วก็ไปยืนไปเดินไปนอนไปรำไปหยิบถังแกลลอน
พยายามจะเปิดรถคนนู้นคนนี้แล้วก็ขี่รถออกไปเลย
พนักงานเก็บเงินที่ปั๊มครับคุณเพ็ญพันธ์เล่าให้ฟัง
โอ้โหพี่นักข่าวคนนี้เขามาอยู่ในปั๊มเนี่ย
เกือบสองชั่วโมงนะแล้วหนูกลัวมากด้วย
เขามองไปทางตู้น้ำมันบ้างตู้เก็บเงินบ้าง
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะก่อเหตุไม่ดีเหตุร้ายหรือเปล่า
คือเขาก็ไม่ได้ลงมือทันทีแต่ เขาเดินไปเดินมา ค่ะ
ฝากคุณตำรวจตามตัวจับผู้ชายคนนั้นหน่อยได้ไหม
เพราะว่าเห็นแบบนี้น่ากลัวแล้วถังแกลลอนไม่ใช่ถังของเขาด้วยไง
คนอื่นไงกลัวว่าจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครับ
ล่าสุดตำรวจตามตัวเจอแล้วครับขอบคุณคุณตำรวจสภ.ค่ะเมืองสมุทรสงครามครับ
จับกลุ่มตัวนายสุรศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า จังหวะที่เขาเดินอยู่ริมถนนสมุทรสงคราม
ผู้ชายคนนี้นะครับเอ๊ะเมื่อกี้ก็ขี่มอเตอร์
ไซค์นี่นานแล้วทำไมไปจับได้ตอนเดินตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าตัวสารภาพแบบนี้
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ของพี่ชายจากนครปฐม
ขี่มาเล่น ๆ มาถึงสมุทรสงคราม ขี่ข้ามจังหวัดมาเล่น
ขี่มาจนน้ำมันหมดน้ำมันหมดก็เลยแวะเข้าปั๊มเพื่อที่จะ เติมน้ำมัน
อยากจะไปเติมน้ำมันแต่จังหวะนั้นเครียดก็เลยรำแบบผ่อนคลาย
เลยเป็นที่มาของท่าร่ายรำ แล้วหลังจากนั้นก็เดินไปเขียนยันสามยอด โอ้จริงเหรอ
ไว้ที่หน้ารถสามคันซึ่งไม่ใช่รถของเขา แต่ขอไปเขียนไว้หน่อย อุ้ย
ทีนี้ไอ้วัตถุสีดำที่เหน็บเอวเดี๋ยวลองดูภาพวงจรปิดถ้ามีนะฮะ
เดี๋ยวลองดูนะ อันนั้นมันเป็นซองปืนไม่ได้มีอาวุธ
ผมพกไว้เพื่อให้อุ่นใจเฉย ๆนี่ภาพนี้วงจรปิดด้านขวา แล้วที่ผมพยายามจะไปเปิดรถที่เห็นเนี่ยอ๋อเหรอคะ
ผมแค่อยากจะขึ้นไปนั่งบนรถแล้วเปิดแอร์เย็นฟังเพลงเพราะเพื่อผ่อนคลาย
คือไม่ได้คิดกะว่าจะไปขโมยของอะไรทรัพย์สินของเขาแต่อย่างใด
ที่เขาพูดมาไม่มีคำว่าขโมยออกจากปากเลยแต่พฤติกรรมดูแปลกมาก
ขี่รถของพี่มาเล่น มารำเพื่อคลายเครียดอะไรแบบนี้นะฮะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยพกซองปืนให้อุ่นใจจะเข้าไปนั่งในรถคนอื่นเพื่อจะได้แบบรับแอร์เย็น
ทีนี้ผมเห็นถังน้ำมันวางอยู่ท้ายกระบะคิดว่ามีน้ำมันก็เลยหยิบไปเลย
เพื่อจะได้เอาไปเติมรถผมที่น้ำมันหมดไง เขาบอกแบบนี้ฮะ อุ้ย
ทำไมลำ ผ่อนคลาย โอ้เครียดอะไรแล้วเราผ่อนคลาย ยันเขียนว่าอะไรยันเขียนว่าอะไร สามยอดแล้วมันมีมีความหมายปะ นะ ปลอดภัยอ๋อขอให้เขาปลอดภัยทุกคน ไม่ได้เครียด สามยอด ขับขี่ปลอดภัย ขับขี่รถปลอดภัย
ยังไม่หมดแค่นี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเมื่อกี้ที่เล่ามาทั้งหมดก็อุ้ยหลายอุ้ยแล้วนะคะ
ยังมีอีกออกจากปั๊มนี้แล้วไปเตะเตรอยู่แถวหน้าร้านขายรองเท้า
พยายามจะไปเปิดประตูรถยนต์ตรงร้านนั้นด้วย นี่ภาพวงจรปิดนี่ครับ
โอ้โห แต่รถเขาล็อกเอาไว้ก็เลยเปิดเข้าไปไม่ได้
แล้วสุดท้ายก็คงจะเป็นจังหวะเดินเต็ดเตรอยู่ก็เลยโดนตำรวจตามจับในที่สุด
ค่ะ ตำรวจตรวจสอบข้อมูลปรากฏว่านายสุรศักดิ์คนนี้นะครับ
ทีเป็นเด็กส่งรถก็อยู่กับพี่นั่นแหละ อืม
แต่หลังชีวิตเขาเปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ยาบ้า โอ้นั่นไงคะ
เสพยาบ้าจนเริ่มมีอาการแปลกสุดท้ายตรวจฉี่ครับ
อ้าวม่วงฮะแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดและส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่หลักฐานส่งตรวจฉี่แล้วเรียบร้อยอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะครับ
เห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าเขาร้อนหรือเปล่า
เขาก็เลยมาร้องรำทำเพลง